สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับสองวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันศุกร์ตลอดจนมาถึงวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ทั้งในไทยเองทั้งต่างประเทศเองต้องรับมือกับความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับซึ่งปัจจัยสำคัญก็คือพายุที่มีชื่อว่าเตี้ยนหมู่ครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะสลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังคงทำให้

ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องและอย่างที่บอกนะครับว่าจากฝนที่ลดลงแบบนี้ก็ทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมลดลงด้วยแต่ยังคงมีบางพื้นที่นะครับที่ฝนตกมาก่อนหน้านี้รวมไปถึงฝนที่ตกตลอดทั้งวันนี้ยังคงมีปริมาณน้ำฝนสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมาโดยเฉพาะจุดเหลืองๆที่ปรากฏนะครับในบริเวณทางตอนบนของจังหวัดเชียงใหม่อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของน้ำหลากรวมไปถึงน้ำท่วมขังในพื้นที่ นอกจากฝนจะอ่อนกำลังลงแล้วนะครับอิทธิพลของพายุที่อ่อนกำลังลง
เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นอ่อนกำลังลงด้วย
สถานการณ์คลื่นทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเองตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั้นจะค่อยๆสงบลงนะครับ
ทะเลนั้นก็จะสูงประมาณสองเมตรแต่ถึงอย่างไรก็ตามบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็ยังคงสูงอยู่และอาจจะเป็นอันตรายสำหรับเรือเล็กได้อยู่นะครับ
ดังนั้นการท่องเที่ยวเดินทางในระยะนี้ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ